ผมริมทางก็มีนะคุณผู้ชมพูดไปร้านนี้เขาบอกเลยว่าฝีมือตัดนี่ดีมาก

ใช่ค่ะนะเห็นไหมก่อนจะต้องตัดผมต้องล้างมือทำความ
อ่าจะได้ให้มันความยาวระยะเวลาในการล้างมือนั้นสะอาดปลอดภัย
ไม่ใช่แค่ล้างมือทำความสะอาดร้านทำความสะอาดอุปกรณ์ตัดผมด้วย ดีจัง
คุณคนนี้คือคุณบุรินพลอยวงอายุหกสิบสามปีค่ะ
คุณลุงบูรินบอกว่าตั้งแต่เข้ายุคโควิดมาเนี่ยนะ
หลายคนก็ต้องปรับเปลี่ยนอาชีพที่ตัวเองทำ
แต่พอเจอโควิดระบาดขายไม่ได้ไงเพราะว่าร้านอยู่ในห้าง
ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตปรับเปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงครอบครัว
โดยการทำอะไรเปิดร้านตัดผม
เพราะว่าคุณลุงบูรินเนี่ยนะคะเคยเป็นจิตอาสาตัดผมฟรีมาก่อน
มีความรู้เคยร่ำเรียนการตัดผมมาก่อนนะคะ
ก็เลยตัดสินใจเอาล่ะมาตั้งโต๊ะริมทางตัดผมไปเลยดีกว่า
ทำแบบนี้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะค่ะ
นับตั้งแต่ตอนนี้ก็คือปีกว่าแล้วเนี่ย
เกียรติบัตรรับรองจากกรุงเทพมหานครด้วยผ่านการตัดผมชายมาแล้ว
นี่ไงกรุงเทพมหานครเขามีศูนย์ฝึกอาชีพไง
ทุกเขตเลยนะใครอยากจะไปเรียนอาชีพไปได้
คุณลุงเขาก็ไปเรียนมาแล้วได้เกียรติบัตรมาการันตีเรียบร้อย
แล้วพอตั้งร้านริมทางแบบนี้ลูกค้ามาไม่ขาดสายเหมือนกันนะ
เพราะว่าผมยาวบางคนตัดเองไม่ได้ไง
คือช่วงนี้ร้านตัดผมก็ปิดไปกันเยอะ
หลายคนประสบปัญหาผมยาว

ก็กลายเป็นคนจรจัดจรยาว

คุณแม่มาให้ซุ่มให้เสียงกันก่อน

เนี่ยก็เลยต้องไปพึ่งคุณลุงบุรินไงตัดผมให้หน่อยลุงห้าสิบบาทลุงตัดให้

คุณลุงเขาไถแบตเตอเลี่ยน

ไม่ได้อยู่ในห้องอับห้องทึบห้องแอร์

ใช่ ลมมัน โกรก เออมันแบบว่าลมมันโกรกดีอะ มัน

แล้วคุณดูเขามีสัญลักษณ์ร้าน

สัญลักษณ์ให้รู้ว่าตรงนี้คือร้านตัดผมร้านทำผม
งั้นเลย ต้องมีไฟแบบนี้แต่ไม่เคยหมุน

คุณเคยสงสัยไหม เออจริง

ตำนานเรื่องของไอ้ไฟหมุนมันก็มีที่มา

แต่ลูกค้าที่เขามาตัดผมเขาบอก

เออเอาเกลี้ยงนะแต่เก็บเอาไว้บ้างนะ

ลุงเขาเก็บไว้ให้อยู่แล้วเขามืออาชีพ
บอกคุณชนะเผื่ออยากจะไปตัดนะ
ริมทางบาร์เบอร์เปิดทุกวันคุณชนะ

ก็ถือว่าคุณบูรินก็เป็นคนหนึ่งที่
ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตและอาชีพ

ใครมีทักษะอาชีพเรื่องอะไรก็เอามา